ประธานกรรมการร่างรัฐธรรมนูญยืนยันนะครับว่าไม่ได้กลัวว่าใครจะมาจับผิดในการลงพื้นที่
เชื้อจะชี้แจงเนื้อหาของร่างรัฐมนูลนะครับ
แต่ว่าเป็นห่วงที่มีคนพยายามที่จะบิดเบือนข้อเท็จจริง
จนทำให้ประชาชนเกิดความสับสน
ขณะที่สารรัฐมนูลก็ได้นัดวินิจฉัยมาตรา หกสิบเอ็ด วรรคสอง
ของพระราชบัญญัติการออกเสียงประชามติว่าขัดรัฐมนุนหรือไม่ในวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนนี้
เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที
โดยสำนักงานสารรัฐมนูลได้เผยแพร่เอกสารข่าว
ไม่อนุญาตให้พลเอกสมเจตบุญธนอมและนายสมชายแสวงการ
สนชแถลงข้อเท็จจริงเพิ่มเติมด้วยวาจาต่อสารตามคำร้องขอ
เพราะว่าสารเห็นว่าเอกสารหลักฐานในสำนวนมีเพียงพอที่สารจะวินิจฉัยได้แล้ว
นัดแถลงด้วยวาจาพร้อมกับลงมติคำร้องว่ามาตรา หกสิบเอ็ด วรรคสอง
ของพระราชบัญญัติการออกเสียงประชามติขัดรัฐมนูลหรือไม่ในวันพุธที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน
เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที
ขณะที่เวทีสร้างความเข้าใจและชี้แจงเนื้อหาของร่างรัฐมนูลให้ผู้บริหารระดับสูง
ของกรุงเทพมหานครและตัวแทนจากสำนักงานเขตทั้ง ห้าสิบ เขตทราบ
ก่อนที่จะนำไปถ่ายทอดให้ประชาชนในพื้นที่ได้รับทราบ
นายมีชัยฤชุพันธ์ประธานกรรมการร่างรัฐธรรมนูญ ก็ได้ขอร้องให้ทุกคนช่วยไปทำความเข้าใจกับชาวบ้าน
ให้ถูกต้องหลังมีความพยายามจากบางฝ่ายที่จะบิดเบือนข้อเท็จจริง
สิ่งที่คณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญต้องยกมือสิบนิ้วขึ้นวันทาเพื่อขอความกรุณาท่านทั้งหลาย
ก็คือช่วยบอกกันต่อต่อไป ในเนื้อหาของรัฐธรรมนูญ
เราไม่ได้เกรงกลัวว่าใครมาอ่านรัฐธรรมนูญแล้วจะเจอที่ผิด
เรากลัวแต่สิ่งที่คนที่แกล้งไปบอกเป็นผิดๆในสิ่งที่มันไม่จริง
ขณะที่วันนี้นะครับกองบังคับการกองปราบปรามได้ออกหมายเรียก สิบเก้า แกนนำแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติ
มารับทราบข้อกล่าวหาฝ่าฝืนคำสั่งของคณะรักษาความสงบแห่งชาติ
ห้ามมั่วสุมหรือว่าชุมนุมทางการเมืองเกิน ห้า คนขึ้นไป

ยื่นหนังสือต่อคณะกรรมการการเลือกตั้งให้ดำเนินคดีกับแก่นำนปช.
รวมถึงขอให้ตรวจสอบการแสดงความเห็นของแก่นำพักเพื่อไทยจำนวน สิบเจ็ด คน
และพระราชบัญญัติประกอบรัฐมนูญว่าด้วยพักการเมืองหรือไม่
พบว่ามีกรรมการบริหารพักเพื่อไทยจำนวน สาม คน ร่วมแสดงความคิดเห็นด้วย
ซึ่งโทษสูงสุดคือยุบพักการเมืองและตัดสิทธิ์ทางการเมือง
ขณะที่แก่นำนปชก็ยังคงมีความเคลื่อนไหว
โดยไปยื่นหนังสือถึงพลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมที่ศูนย์บริการประชาชนธรรมเนียบรัฐบาล
เพื่อเรียกร้องให้ยุติการคุกคามประชาชนที่เปิดศูนย์ปราบโกงประชามติในภูมิภาค
พร้อมแนะนำให้รับฟังถ้อยแถลงของนายบันคีมุนเลขาธิการสหประชาชาติ
ที่ระบุให้เปิดพื้นที่แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับร่างรัฐธรรมนูญอย่างเสรีครับ